ต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่าตอนนี้กำลังฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
สำหรับก้าวกล้าหรือว่าคอ คือเธอใช่ไหม
คุณเป็นอะไรขออีกทีชื่ออะไรนะคะ กำลังพูดแบบสายขิมไงเขา เขา อ๋อคุณพอล

ดิฉันว่าไม่มีใครสามารถพูดคำว่าเขาได้เท่ากับยายาหรอก

ใช่ค่ะต้องยกให้สายขิมคนเดียวเลยนะคุณผู้ชมนะ
ขึ้นชื่อเรื่องความฮาต้องยกให้กับหนุ่มคนนี้จริง
คือคาแรคเตอร์ตัวจริงนะต่างกับในละครมากคุณผู้ชม
คือเธอเนี่ยกำลังออกอากาศอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
คาแรคเตอร์ของคุณกล้าวก้าวหรือว่าคุณคาลเนี่ยนะ

ขายความแบบเกี้ยวกาด ตายแล้ว

เมื่อวานนี้นะคะหนุ่มโอ้ออกงานก็เลยขอบคุณทุกกระแสตอบรับ
แล้วก็ฝากด้วยนะฝากให้ดูความเข้มข้นห้าตอนสุดท้ายของละครเรื่องคือเธอ
และทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังอัปเดตตารางงานให้นักข่าวได้ฟังกันด้วยบอกว่า
พี่จ๋าพี่จ๋าโอจะได้บินไปต่างประเทศแล้วนะจ๊ะ

คือก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็บ่นนะว่าเอออยากจะบินไปทำงานต่างประเทศบ้าง
เอาเป็นว่าตอนนี้ได้บินไปสมใจแล้วนะจ๊ะ
คือโอ้เนี่ยพี่แจ๊คไปเปิดตัวเป็นเกสในงานนี้นะคะ

แล้วก็ยังมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์โอ้ก่อนบินด้วยคุณผู้ชม
ก็คือมีแฟนคลับที่ติดตามผลงานของโอ้อยากจะเจอตัวโอ้เป็น

จะมีความหวังเรื่องป้ายไฟขนาดไหน

ป้ายไฟป้ายไฟไม่มีป้ายกระดาษก็ยังดี

ก็มีถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็แจกลายเซ็นต์บ้างอะไรอย่างนี้ครับ

ไม่ได้เอาอะไรเยอะแค่มาหาก็ดีใจแล้ว
คุณผู้ชมค่ะอัปเดตเรื่องงานกันไปแล้ว

เออโดยเฉพาะเวลานั่งเนี่ย

คุณหมอบอกว่านี่นะต้องใช้เวลา
ในการรักษาหนึ่งปีนะถึงจะหาย

ก็เลยทำให้โอ้พลาดกิจกรรมสุดโปรด
นั่นก็คือการเล่นสเก็ตบอร์ด

เขาขายขำกันต่อเลยดีกว่าจ๊ะ

เล่นเลยครับเพราะว่ามันมันอาจจะไป

ก็รู้ว่าถ้าเรารักษาดีมันก็กลับมาได้ครับ

ปวด แป๊บเดียว มันแป๊บอะพี่เอวแป๊บเอวแป๊บ

แบบนี้ด้วยนะ ไม่วันนี้ตายแล้วตายอีกวันนี้

อันนี้ปวดแฟบ เพื่อนแย่ง ปวดแฟบ เลย เออปวดแบบมาริโอ เออ นี่ เหลือนี่คนเดียวแล้ว นะต้องทำท่าอะไรอีก เนี่ย เอาคุณผู้ชม โอ้
กำลังใจให้หนุ่มโอ้ได้นะเพราะว่าหนังเรื่องใหม่เขาเนี่ย
จะเข้าฉายในวันที่สิบห้ากันยายนนี้แล้วนะคะ
กับเรื่องมายาพิษวงศ์นี่งานนี้โอ้ไม่ได้มาคนเดียว
มาพร้อมกับแพนเค้กแล้วก็แต้วนัทพรด้วย
เป็นหนังฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่เลยนะ
ที่แต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าเขามาเชื่อดเฉือนประชันฝีมือทั้ง
การแสดงในเรื่องนี้กันเยอะเลย ใช่ค่ะ